พาคุณผู้ชมดูเรื่องนี้ คือเรื่องของวงการผ้าเหลืองเนี่ย
ทำไมมันก็ทำให้คนมันเสื่อมศรัทธาอยู่เรื่อยอยู่แล้ว
แต่คุณผู้ชมเสนอข่าวคุณผู้ชมก็ต้องมองดูสองด้าน
เพราะว่าจริงพระดีมันมีเยอะนะพี่อุ๋ย อะ อืม
เรื่องนี้เขาบอกว่าไปเจอเจ้าอาวาสย้ำเจ้าอาวาสไปจับ
ฟังไม่ผิดนะคุณผู้ชมเขาบอกเจ้าอาวาสเสพยาบ้า
เสพยาบ้าเหรอ ทำไมฮะ เออไม่เสพอย่างเดียวนะคะพี่อุ๋ย
ขายด้วยค่ะ ขายด้วย ขายด้วย ทั้งเสพทั้งค้าเลยเหรอ
ใช่แล้วที่สำคัญมีปืนอีกโอ้ยกระสุนปืนเพียบ
คือของกลางเนี่ยอย่าให้พูดถึงคือเยอะจริง ครับ
ฝ่ายปกครองแบบนี้คุณผู้ชมคะเขานำกำลังไปตรวจสอบ
ไปดูเลยตรวจค้นตามกุฏิวัดต่างๆเพราะว่านี่เขาได้ข่าวจากชาวบ้านมาว่าแถบเนี่ยมีพระสงฆ์นะ
หลายวัดที่บอกว่าเอ๊ะมีการเสพยามั่วสุมแล้วแถมยังค้ายาด้วย
อันนี้คือที่พื้นที่อำเภอบ้านแท่นที่ชัยภูมินะคะ
คือได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านเสร็จก็บอกว่าพระสงฆ์แล้วก็วัยรุ่นเนี่ย
ชอบมารวมกลุ่มกันอีกต่างหาก ขายยาบ้าให้กับวัยรุ่นพระนั่นแหละ ครับ
เป็นคนขาย แล้วเริ่มต้นจากอะไรรู้ไหม
เขาไปจับกลุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งได้ก่อน ชื่อว่านายนะคะวัชริศ
อายุสามสิบหกปี เจอนายคนนี้แล้วก็ไปมีของกลาง
เป็นโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง แล้วตัวนายวัชริที่ไปจับได้
เขาบอกว่าเขาใช้มือถือเครื่องนี้แหละติดต่อสั่งซื้อยาบ้ามา
แล้วพอเอาตัวไปตรวจปัสสาวะมันก็เป็นสีม่วงแหละ
เจ้าตัวยอมรับเลยเอาผมเสพจริงอะตำรวจซื้อยาบ้ามาจากไหน
เจ้าตัวบอกก็จากเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง

ใช่ในตำบลสะพังค่ะที่อำเภอบ้านแท่น
เจ้าหน้าที่ฟังแบบนี้ไม่รอช้าล่ะค่ะ
ไปเลยทีเดียว นำกำลังไปตรวจสอบที่วัดนี้ซะหน่อย
ไปถึงเจอพระสงฆ์กำลังนั่งรวมกลุ่มทำพิธีสงฆ์อยู่ในโบสถ์
ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกไงเดี๋ยวนิมนต์หน่อยนะอ่า
นิมนต์ทุกรูปเลยขอตรวจปัสสาวะสักหน่อย
ที่ปัสสาวะเป็นสีม่วง รูปนั้นคือเจ้าอาวาสวัดค่ะ
โอ้โหเป็นเจ้าวาดด้วยและท่านแน่นอนอะเจอแบบเนี้ย
ก็ต้องยอมรับล่ะค่ะยอมรับแล้วซัดทอดต่อ
บอกได้ยาบ้าไปซื้อมาจากเจ้าอาวาสวัดรูปหนึ่งอีกวัดหนึ่ง
เอ้าสรุปสองวัดแล้วนะเนี่ย
คือถามเจ้าวาดที่วัดนี้ ใช่
บอกนี่ท่านไปเอายาบ้าจากไหนเอามาขายเอามาเสพเนี่ย
บอกไปซื้อมาจากเจ้าวาดอีกวัดหนึ่ง เอา บันเทิงละทีนี้ อ่า ใช่อีกวัดหนึ่ง ซึ่งอยู่ใน ใช่ในตำบลเดียวกัน แล้วแน่นอนเจ้าหน้าที่บอกอ่าซัดทอดขนาดนี้เดี๋ยวตามไปดูสักหน่อย ครับ
ไปอีกที่ค่ะไปค้นกุฏิไปที่วัดที่ถูกซัดทอดว่าเป็นพระอีกรูปหนึ่ง
ซึ่งระบุว่าเป็นเจ้าวาดเอาจริงแล้วเนี่ย
เราก็ทราบแล้วว่าน่าจะเป็นรักษาการเจ้าอาวาสนะคะ
ก็ปรากฏว่าไปเจอค่ะยาบ้าห้าเม็ดเงินสด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท
ครับ เฮ้ยแล้วมีกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดอะเจ็ดนัด
พอไปตรวจปัสสาวะโอ้ไม่ต้องพูดถึงค่ะมีสารเสพติดเหมือนกัน
ทีนี้เจ้าหน้าที่คุมตัวเนี่ยเจ้าอาวาสทั้งสองรูปนะคะ
ไปที่วัดวิเชียรธรรมาราม ก็เป็นวัดที่เจ้าคณะอำเภอบ้านแท่นท่านจำวัดอยู่แหละ
ก็ต้องศึกพระทั้งสองรูปค่ะ แล้วควบคุมตัวนะพร้อมของกลางด้วย
ไปที่ว่าการอำเภอบ้านแท่นไปสอบสวนเพิ่มเติม แล้วพนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะ
ก็ดำเนินคดีแจ้งข้อหากันไปในข้อหายาเสพติดนะคะ
แล้วก็มียาบ้าในครอบครองจำหน่ายอีกต่างหากต้องดำเนินคดี
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะพอหลังจากสึกแล้วใช่ไหม
ก็จะกลายเป็นอดีตเจ้าอาวาสแล้วนะญาติค่ะญาติญาติของอดีตทั้งสองรูปนี้
ก็ออกมายืนยันแบบนี้เลย บอกอดีตเนี่ยรักษาการรูปที่สองอะ
บวชมา สี่ห้า ปีแล้วนะ ยืนยันไม่เคยมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดตอนอยู่ที่วัด อ่า
แล้วญาติยืนยันอีกต่างหากบอกว่าพระอยู่ในศีลในธรรม
พอรู้ข่าวญาติพี่น้องครอบครัวบอกอุ้ยตกใจนะแบบนี้
ตกใจเลยเหรอ ใช่ลองฟังเสียงดูค่ะ
ศีลก็นอนก็บ่หลับ อันแล้วอันพระเพิ่นบวชอยู่นี่โดนแล้วไป โอ้โดนแล้วเราบวชโดนแล้วห้าหกปีมา แต่ก็บ่เคยมีเคยเป็นบ่บ่เคยเป็นบ่เคยมีประวัติ ไป จำศีลก็นอน ก็ เออ อ่า ส่วนอดีตเจ้าอาวาสรูปแรกล่ะที่ถูกจับเลยนะ คนแรกครับ
และก็อย่างที่บอกว่าก็ตัวเองก็รับสารภาพแล้วใช่ไหม
ซัดทอดไปที่เจ้าอาวาสเอ่อรักษาการเจ้าอาวาสวัดที่สอง
เขาก็เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะส่งไปบำบัดตามขั้นตอนก่อน
ส่วนอดีตเจ้าอาวาสรูปที่สองเนี่ยเดี๋ยวเตรียมส่งศาลจังหวัดชัยภูมิในวันจันทร์
เพื่อฝากขังเพราะต้องดำเนินคดีในข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครอง
และมันก็ยังมีเรื่องของเครื่องกระสุนปืนด้วยไง
โดนทั้งคู่ คือจับ ยาเสพติดพวกนี้ดีฮะ ค่ะ
คือจับแล้วขยายผลอย่างนี้ดีมากมากใช่นะ